คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่ฉะเชิงเซา
หลายคนได้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ส่วนใหญ่จะตั้งคำถาม
แล้วพี่อุ๋ยว่าแหมมันต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอเรื่องเล็กน้อยคือมันเป็นประเด็นระหว่างพนักงาน
ปั๊มนะคะเธอเป็นผู้หญิงแล้วก็อายุยังน้อยกับคุณลุงท่านหนึ่งนะคะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันในปั๊มมิ้วเชื่อว่า
มันเริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อนนั่นแหละแต่สุดท้าย
มันจบลงด้วยพนักงานปั๊มโดนด่าแบบเละเลยอะค่ะ ห้าสิบไปไปเลยค่ะเดี๋ยวจ่ายเองไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่ได้เรื่องเลย บอกเติมห้าสิบเกือบ ของหนูอายุแปดสิบใช่ไหม เออหนูก็เลยบอกเขาเอาลุงบอกแปด ใช่หรอ หนูก็บอกว่าไปเลยเดี๋ยวจ่ายเอง อ๋อไม่เป็นไร
ด่ามึงก็ต้องด่ามึงไง ตอบไป
ไล่ออกไปเลย ใจแบบเนี้ย ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ไม่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว

เนี่ยค่ะคนที่เห็นคลิปนี้ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ว่าต้องด่าพนักงานปั๊มน้ำมันขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะมันก็เป็นคำหยาบนะคะเราต้องดูดเสียงออกไป

คือลุงคนนี้ไม่พอใจพนักงานที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

เกินไปสามสิบแกก็เลยโมโหแล้วด่าออกมา
แม้ว่าน้องพนักงานคนนี้บอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบเอง

บอกให้ผู้จัดการไล่น้องคนนี้ออกไปนะ
แล้วก็ลุงก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
เราตามเรื่องให้นะคะเราส่งติค่ะกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันนี้ค่ะ
ได้คุยกับน้องพนักงานปั๊มน้ำมันผู้หญิงที่ถูกลุงด่านะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกน้องว่านางสาวเอก็แล้วกัน
น้องบอกว่าน้องทำงานที่ปั๊มน้ำมันนี้สี่เดือน
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับลูกค้า
จนช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่ผ่านมา
ลูกค้าที่เป็นคู่กรณีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำเข้ามาในปั๊ม
แล้วบอกว่าเติมน้ำมันแปดสิบบาท
น้องยืนยันว่าได้ยินว่าแปดสิบบาทจริง

แต่พอเติมเสร็จ
ลูกค้าหยิบแบงค์ห้าสิบออกมา
จากนั้นเหมือนทำท่าหาของในกระเป๋า

น้องก็ยืนรอเงินอีกสามสิบ
แป๊บนึงลูกค้าบอกว่าเติมห้าสิบบาท
น้องเลยบอกว่าอ้าวก็ลูกค้าบอกว่าแปดสิบบาทนี่คะ

เดี๋ยวเงินสามสิบบาทที่เกินไปจ่ายเอง
แต่ขอดูดน้ำมันที่ให้เกินไปคืนนะ
ลูกค้าก็ไม่พอใจไม่ยอมให้ดูดน้ำมันคืน

น้องยืนอึ้งน้ำตาคลอไม่กล้าทำอะไร

ก็เลยบอกลูกค้าไปว่าไม่เป็นไรไม่ดูดน้ำมันออกแล้ว
เดี๋ยวที่เกินไปสามสิบเดี๋ยวหนูออกเงินเอง

ลูกค้าถึงจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

ก็มันอาจจะเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดแหละ
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันในช่วงแรก
แต่ก็ตอนนี้ไม่ได้โกรธลูกค้าคนนั้นแล้วนะ
ถ้าเจออีกขอไม่เข้าไปให้บริการก็แล้วกัน
เอาจริงไม่เคยเจอผู้ชายด่าผู้หญิงขนาดนี้มาก่อน
ขวัญภาวะอยากลาออกจากงานเลยนะคะ
แต่ด้วยภาระหน้าที่ก็ไม่กล้าจะลาออก
ก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นประสบการณ์
แล้วก็น้องเขาเลยบอกแบบนี้ค่ะ

หรือแบบไปมากลายเป็นมีเรื่องมีราวกันหนักกว่านี้

เราได้คุยกับผู้จัดการปั๊มด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณวิมลรักค่ะอายุสี่สิบสามปี
เธอก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากการที่ลูกค้าใส่หมวกกันน็อก
แล้วพอพูดเนี่ยเสียงมันไม่ชัด
เด็กปั๊มก็ได้ยินว่าแปดสิบบาท

เติมน้ำมันที่ปั๊มนี้บ่อยนะคะผู้จัดการบอก

แล้วลูกค้าคนนี้เอาจริงผู้จัดการบอกงงเลยนะ
ก็เจอกันอยู่บ่อยไม่คิดว่าจะด่าได้ขนาดนี้

แต่เท่าที่รู้มาเหมือนกับว่าปีที่แล้ว
ลูกค้าคนนี้ก็เคยด่าลูกค้าคนอื่น
ที่มาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแถวสุวินทวงมาแล้วด้วย
ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาโมโหขนาดนั้น
เพราะว่าเห็นว่าน้องก็

แล้วเราทำยังไงคือตอนที่คุณลุงก็ยังด่ามันแบบ

เดี๋ยวคุณลุงจะได้ไปจะได้แบบเออจบ
อย่าไปเถียงเขาปล่อยให้เขาพูดไป
ถ้าเกิดเราไม่โต้ตอบเขาเดี๋ยวเขาก็คงไปเอง

เหมือนประมาณว่าวันนั้นลูกค้าขับรถแบบเหมือนจะวนมาเติม
แล้วคุณลุงเขาก็จะเข้าอะไรประมาณนี้

น่าจะบอกกันดีอะไรอย่างนี้มันแค่เล็กผิดพลาดเล็กน้อย
แล้วแบบเออน้องเขาก็ขอโทษหรือว่าน้องอาจจะรับผิดชอบแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยก็คุณลุงก็น่าจะจบป่ะ
ผู้จัดการปั๊มก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไร
หลังจากนี้เนี่ยในส่วนงานของทางปั๊มน้ำมันอะนะ
ก็จะคุยกับเด็กปั๊มทบทวนเรื่องของการเติมน้ำมันให้กับลูกค้าอีกครั้ง

แต่ทางที่ดีก็ลูกค้าก็ไม่ควรจะด่าถึงขนาดนี้